คุณผู้ชมครับเครื่องบินลำใหญ่นั้นถูกประกอบมาด้วยชิ้นส่วนเล็กนะครับ
และหนึ่งในนั้นนั้นชิ้นส่วนนั้นถูกผลิตขึ้นมาด้วยฝีมือของคนไทย
ใช้ความพยายามครับในการพัฒนาคุณภาพในการผลิตนะครับ
ได้รับการรับรองมาตรฐานสูงสุดนะครับ
และบริษัทเดียวในไทยซึ่งทำธุรกิจนี้ในการผลิตชิ้นส่วนของอากาศยาน
แล้วถึงได้รับการยอมรับจากทั่วโลก
ติดตามจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
ที่สามารถผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินได้
ก่อนจะก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมอากาศยานเมื่อ สิบสอง ปีที่ผ่านมา
เขาเรียกเป็น เป็นคนที่สนับสนุนในการอุตสาหกรรมการผลิตแบบต่อเนื่อง
ฉะนั้นเราก็เป็นคนสำคัญ แล้วถามว่าแล้วเราทำอะไรได้บ้าง
เราทำได้ทุกอย่าง ที่ลูกค้าต้องการ เครื่องบินทำได้ไหมเครื่องบินก็ทำได้
นี่คือที่มาที่ไปถึงได้
พุ่งเข้ามาหาอุตสาหกรรมอากาศยาน
โดยที่ประเทศไทยยังไม่มีใครคิดและ เข้ามาในแวดวงอันนี้
ช่วงเริ่มต้น สิบ ปีแรกบุญเจริญยอมรับว่า
เป็นช่วงทดลองการผลิตโดยที่ไม่มีคำสั่งซื้อแม้แต่รายเดียว
เป็นธุรกิจที่เขาไม่เอามาให้คุณทำโดยที่คุณไม่มีอะไรอยู่ในมือ
และคุณต้องมีประสบการณ์ในการทำงานก่อนเขาถึงเอางานมาให้คุณทำ
ความมุ่งมั่นในการทดลองผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินภายใต้ความเข้มงวดคุณภาพการผลิตให้ตรงตามสเปค
ปัจจุบันบริษัทรับผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินมากกว่า หนึ่งพัน ชนิด เช่น ไฟเครื่องบิน โครงสร้างเก้าอี้โดยสาร และชิ้นส่วนที่อยู่ในเครื่องบิน
โดยมีมูลค่าการส่งออกประมาณ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีตลาดหลักอยู่ที่สหรัฐอเมริกาและยุโรป
ส่วนหนึ่งในห้องนักบินเขาเรียก cockpit นี่คือโครงสร้างของที่นั่งของนักบิน
ซึ่งแข็งแรงมากนะครับ อย่างตัวนี้ก็น่าจะ อยู่ในอะไรครับ
แต่ว่า คือความหลากหลายของชิ้นงานที่เราทำนะครับ
เราไม่ได้ถามว่าคือส่วนใหญ่คนมักจะถามว่า คุณทำงานอะไรให้กับเครื่องบิน
พอจะบอกได้ไหม เราไม่ได้สร้างปีกเครื่องบินนะครับ
มันเกินกว่าที่เราจะทำแต่เราทำชิ้นส่วนของโครงสร้างที่อยู่ในปีกของเครื่องบิน
เติบโตของอุตสาหกรรมการบินทำให้มีการประเมินว่า
ทั่วโลกจะมีความต้องการเครื่องบินใหม่ปีละ สองพัน ลำ
อุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินยังมีโอกาสเติบโตได้สูงมากเช่นกัน
ดังนั้นแหล่งเงินทุนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ตั้งแต่การทำธุรกิจ วันที่หนึ่งนะครับ
ผมเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพเมื่ออายุ ยี่สิบห้า
มาถึงณบัดนี้เป็นเวลาเกือบเกือบห้าสิบปี
ขอให้ข้อคิดสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับ

เนี่ยเขารู้เรา เมื่อเราเรามีปัญหาเรื่องทางการเงิน
เขาจะ เข้าใจเราง่ายกว่า แบงค์ใหม่

เพราะเข้ามาเสนอให้ดอกเบี้ยราคาถูกกว่านิดเดียว
แต่เขาไม่เข้าใจเราอะเพราะเราเพิ่งไปเป็นลูกค้าเขา
แน่นอนในการที่เราจะมีปัญหาเรื่องการ
ขอ การช่วยเหลืออะไรเงี้ย
มันก็ค่อนข้างจะไม่สะดวก
กับแบงค์ที่เราอยู่กับเขาตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงณเวลานี้
บุญเจริญเล่าว่าเมื่อสิบปีที่แล้ว
กู้เงินจากธนาคารกรุงเทพจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท

ผลิตชิ้นส่วนครอบคลุมเกือบทุกอุตสาหกรรม
เช่นเครื่องมือสำหรับอุตสาหกรรมผลิตใบมิดโกน

ทำให้ผลประกอบการจากเดิมอยู่ที่ สองร้อย ล้านบาท
เพิ่มเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทในปีที่ผ่านมา
ดังนั้นแหล่งเงินทุนจึงมีความสำคัญมาก
ที่ช่วยในการขับเคลื่อนธุรกิจอย่างต่อเนื่อง
พร้อมกันนี้อยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือเรื่องอัตราดอกเบี้ย

เพื่อให้อุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนอากาศยานของคนไทย
สามารถแข่งขันได้ในเวทีโลก

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน